ไปดูเหตุการณ์ระทึกขวัญที่จังหวัดลำปางกันดีกว่าครับ

ดงว่าเจ้าโคตัวนี้

ความรักเหมือนโค
ร้องผิดร้องผิดเอาใหม่เริ่มใหม่

รักเหมือนโคทึกที่คึกที่โร
ความรักเช่นนั้นให้โทษ
จะไปโกรธโทษคุณชนะไม่ได้

เมื่อมาพบกับเจ้าวัวสีขาวสองตัวเนี่ย
พบว่าตัวหนึ่งเป็นเพศผู้ตัวหนึ่งเป็นเพศเมีย
กำลังอยู่ในสภาพที่ตกใจแตกตื่น
ใกล้กับตลาดหน้าสถานีรถไฟลำปาง

ร่วมกับหน่วยกู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปาง
พยายามนะที่จะไปจับตัววัวทั้งสองตัว
แต่โอ้โหดูสิมันตะเลิศอะ
มันวิ่งไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับ

ชนตำรวจไปเลยอะชนแล้วหนีไหมเนี่ย

แล้ววัวตัวนี้มันวิ่งตะเลิศไปถึงสองร้อยเมตรเลยนะ

แล้วไปควิดเข้ากับรถจักรยายนต์ของนักเรียน
ทำให้นักเรียนได้รับบาดเจ็บอีก

แล้วใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีครับ
กว่าจะทำให้วัวทั้งสองตัวมันสงบลงได้
เนี่ยเหตุการณ์นี้เสียหายนะนี่รถมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนเขาก็ได้รับความแล้ววัวมีประกันไหม
อะไรนะกลัวมีประกันมาเรียกมาเค็ม

อะไรของคุณเนี่ย งูอะไรมีประกัน
เอางี้ละกัน สุดท้ายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคนที่ต้องมาชดใช้ไม่ใช่วัว

วัวสิครับก็ต้องมาชดใช้ค่าเสียหายกับนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ
รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความเสียหายด้วย ใช่

ใช่กฎหมายคุ้มครองก็คือคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดวัวคุณแบบออกไปทำความเสียหายให้กับคนอื่น
คุณก็ต้องชดใช้รับผิดชอบ